ช่วงนี้ไปติดตามสถานการณ์น้ำที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่อาจจะมีปัญหาน้ำท่วมเกิดขึ้น
ถ้าเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำเพิ่มมากขึ้นมากกว่านี้
ก็คือที่ หกร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ซึ่งก็พบว่าน้ำบางส่วนมาถึงแล้วที่อำเภออินบุรี
แล้วก็พบว่าบางพื้นที่เริ่มมีปัญหาน้ำล้นตลิ่งแล้วด้วย
ติดตามสถานการณ์น้ำล่าสุดจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตค่ะ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจุดนี้นะครับเป็นจุดแรกนะครับที่รับน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาโดยตรงนะครับและวันนี้ปริมาณน้ำบริเวณนี้ก็เพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้ชาวบ้านบ้านต้นโพตำบลอินบุรีจุดนี้นะครับทำแนวกระสอบทรายครับเพื่อป้องกันแนวคันกั้นน้ำครับไม่ให้น้ำจากริมแม่น้ำเจ้าพระยาไหลเข้าท่วมชุมชนครับ ในกระสอบทรายนี้นะครับที่ชาวบ้านบ้านต้นโพตำบลอินบุรีอำเภอ

แต่ทางเทศบาลก็เฝ้าระวังตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทำแนวคันกระสอบทรายเสริมตลอดเวลา
แล้วก็คาดว่าเดี๋ยวต้องเอาลูกรังมาเสริมฐานล่างครับ
ถ้าฝนข้างบนไม่ลงมาเติมอีกก็
ตอนนี้ก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำก็สี่ตัวฝั่งละสองตัวครับ
ก็จะดูดน้ำที่ฝนตกที่เข้ามาขังในพื้นที่
แล้วก็มีเครื่องสูบตัวเล็กอีกประมาณสิบกว่าตัวครับ
นอกจากนี้นะครับทางเทศบาลได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
รวมสี่เครื่องเพื่อเร่งระบายน้ำฝนที่ขังในพื้นที่ชุมชนนะครับ
และล่าสุดครับกรมชนรับประทานได้แจ้งเตือนมายังเทศบาลว่า
จะมีการระบายน้ำเพิ่มเกือบ สองพัน ลูกบาทเมตรต่อวินาทีในวันนี้ด้วย
จึงให้เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ครับ
นายกเทศมนตรีตำบลอินบุรีนะครับก็ยังบอกด้วยว่า
หากปริมาณน้ำปล่อยเพิ่มมา สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตร
บริเวณจุดนี้นะครับก็ยังสามารถรองรับน้ำได้
แต่หากทางเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยเพิ่มเป็น สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
พื้นที่จุดนี้เองก็จะเป็นพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมได้เช่นกันครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตรายงานสดจากบ้านต้นโพตำบลอินบุรีอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับ